เป็นเหตุการณ์สลดต้องบอกว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเป็นการสูญเสียนักกีฬานักฟุตบอลของธนบุรีซิตี้คุณกันอลงกฎค่ะ
วันที่ สิบสอง เมษายน เทศกาลสงกรานต์หลายคนพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆ
คุณกันเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่งตั้งวงพูดคุยเฮฮา
กินข้าวกับเพื่อนอยู่ที่หน้าบ้านปรากฏว่าถูกลูกหลง
เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ทะเลาะกันมายิงปืนเข้าใส่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
ตอนนี้ตำรวจนครบาลหลักสองบอกว่ารู้ตัวมือปืนที่ยิงคุณกันแล้วค่ะ
คุณกันอลงกฎชันแสงนักฟุตบอลทีมธนบุรีซิตี้ในดิวิชั่น
ถูกยิงได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนี้เนี่ยนะคะก็เกิดขึ้นวันที่สิบสองเมษายนช่วงกลางดึกค่ะ
คุณพ่อค่ะนายกนกชันแสงก็เข้าพบพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลหลักสอง
แล้วก็นำเอกสารรายงานผลการชนสูตรพลิกศพจากศูนย์อำนวยการชนสูตรพลิกศพ
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเอามามอบให้กับพนักงานสอบสวนด้วยนะคะ
คุณพ่อเล่าให้ฟังบอกว่ามาพบพนักงานสอบสวนตามนัด
เบื้องต้นก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากคู่กรณีใด
แต่ว่าค่ะในโลกออนไลน์คือมีเพื่อนของคุณกันเนี่ยนะคะ
จิราพันธ์โชชัยขออภัยถ้าอ่านผิดนะคะเขียนแบบนี้
โพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะคือแชร์ข่าวที่เป็นข่าวคุณกันเสียชีวิต

น้องครับพี่เสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดในครั้งนี้
มันทำให้คนดีมีอนาคตต้องจากไป
ถ้าพี่ย้อนเหตุการณ์ในวันนั้นได้พี่จะไม่จอดรถตรงนั้น
แล้วให้พวกนั้นรุมทำร้ายพี่และครอบครัวดีกว่า
ผมต้องขอโทษครอบครัวของน้องกันที่ทำให้น้องต้องจากไปก่อนวัยอันควร
ถ้าใครเปิดเจอโพสต์ของผมก็อยากจะให้แชร์ต่อไป
ผมอยากไปขอโทษครอบครัวน้องกันเป็นที่สุดนะคะ
แล้วก็ล่าสุดอัปเดตล่าสุดเลยนะคะเมื่อวานนี้ตีสองค่ะ

มีใครพอจะช่วยแนะนำได้บ้างว่าต้องทำอย่างไรกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ครอบครัวผมกลัวทั้งคนที่ไล่ทำร้ายครอบครัว
แล้วยังต้องมาเจอกับกลุ่มเพื่อนของผู้ตายอีก
จะให้ผมทำอย่างไรผมกับภรรยาเครียดจะตายอยู่แล้ว
ตำรวจก็ช่วยอะไรไม่ได้บอกสั้นต้องระวังตัว

ครอบครัวภรรยาและลูกผมปลอดภัยผมก็ยอมครับ

คือเรื่องนี้ไล่เรียงให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่า
มีกลุ่มวัยรุ่นเขาไล่ยิงกันมา
ซึ่งคุณกันเองนั่งทานข้าวนั่งตั้งวงสังสรรค์อยู่กับเพื่อน
เทศกาลสงกรานอยู่หน้าบ้าน

คนที่ถูกไล่เห็นว่าจวนตัวก็เลยจอดรถ

ทีนี้กลุ่มที่ไล่มาเห็นว่าคนเยอะ
ก็เลยล่าถอยกลับไป

เพราะว่าหลังจากนั้นก็มีรถยนต์นะคะ
แล้วก็ทางด้านที่นั่งข้างหลังคนขับ
ฝั่งซ้าย มีการลดกระจกลง ค่ะ

แล้วคุณกันนั่งหันหลังออกหน้าบ้าน
คือนั่งหันหน้าเข้าบ้านแล้วก็หันหลังออก
กระโดดหลบไม่ทันเพื่อนกระโดดหลบทัน

ทันระวังตัวก็กระสุนปืนเข้าไปที่กลางหลังเลย
ใช่ค่ะบาดเจ็บด้วยกันสามคนจากเหตุการณ์นี้

แล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตนะคะแล้วนี่ก็คือภาพกล้องวงจรปิด

แต่ว่าพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลหลักสองบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเชิญผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกสองคน
แล้วก็ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คนอื่นมาสอบสวนด้วย
ส่วนเรื่องของขั้นตอนการออกหมายจับค่ะ
ต้องขอเวลารวบรวมพยานและหลักฐานอีกสักระยะหนึ่ง
ซึ่งการลงพื้นที่ขณะนี้ก็สามารถเก็บภาพรูปรถคนร้าย

ก็เหลือแค่ทะเบียนรถนี่แหละค่ะที่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจน
ตอนนี้พอจะทราบแล้วนะคะว่า
กลุ่มที่ร่วมกันก่อเหตุกับมือปืนเป็นใคร

เจ้าหน้าที่กำลังกดดันให้เข้ามอบตัวอยู่

เพื่อขออำนาจสารอาญาธนบุรีออกหมายจับต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนค่ำคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นคืนที่
ในการสวดอภิษฐรรมศพของคุณกัน
ที่วัดบุญยประดิษฐ์ศาลาสามถนนพุทธมณฑลสายสองซอยเจ็ดค่ะ
ในงานก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าของครอบครัว
ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนนักฟุตบอลทีมธนบุรีซิตี้
ซึ่งก็เป็นต้นสังกัดของคุณกันนะคะ
ทางครอบครัวบอกว่าจะตั้งสวดพระอภิษฐรรมเป็นเวลาเจ็ดวัน
ก่อนที่จะมีการชาปนกิจในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้
เวลาห้าโมงครึ่งในช่วงเย็นค่ะ
จุดที่เกิดเหตุก็คือหมู่บ้านเศรษฐกิจ

ตำรวจบอกว่าวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
น่าจะเป็นวัยรุ่นที่อยู่ในพื้นที่ซอยเพชรเกษม หก
ซอยไม่ห่างกันนักน่าจะเป็นคนแถวนั้นนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างกดดันให้เข้ามอบตัว
แล้วก็ตำรวจจะมีการขออำนาจศาลอาญาธนบุรีออกหมายจับต่อไปด้วยค่ะ